คุณผู้ชมคะกรมการข้าวเตรียมนำพันธุ์ข้าวหอมมะลิกว่า เจ็ดพัน ตัน
มอบให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในภาคอีสานเจ็ดจังหวัดที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ
เรื่องนี้นายประสงค์ประภัยตระกูลรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยว่า
ได้เตรียมสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ประสบปัญหาภัยแล้ง
โดยคัดกรองรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้ในแปลงปลูกข้าวที่ได้รับความเสียหาย
แต่ต้องอยู่ในพื้นที่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินเนื่องจากฝนแรง
ซึ่งมีจำนวนเกษตรกรราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คนใน เจ็ด จังหวัดนะคะ
ซึ่งได้แก่ศรีสะเกดสุรินบุรีรำมหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นและนครราชศรีมา
ขณะนี้สำนักงานเกษตรอำเภอได้พิมพ์บัญชีเพื่อส่งมอบให้คณะกรรมการจัดทำประชาคมระดับหมู่บ้าน
โดยนำรายชื่อเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ปิดประกาศในหมู่บ้านให้ทราบล่วงหน้า
จากนั้นจัดทำประชาคมเพื่อตรวจสอบข้อมูลรายชื่อเกษตรกร
พื้นที่ปลูกพื้นที่เสียหายและปริมาณการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวระดับหมู่บ้าน
ซึ่งจะพิจารณาการช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ค่ะ
โดยวันที่ทำประชาคมเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ต้องเข้าร่วมประชุมประชาคม
เพื่อยืนยันข้อมูลและลงลายมือชื่อเพื่อรับรองผลการประชาคม
และส่งบัญชีรายชื่อเกษตรกรให้สำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นผู้รวบรวม
ส่งข้อมูลให้กับกรมการข้าว
ก่อนที่จะจัดส่งเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้เตรียมไว้ เจ็ดพัน ตัน
มอบให้กับเกษตรกรต่อไปนะคะ